เขาก็เย็นไปหมดดูไม่ได้เลยค่ะ
นี่ตำรวจสพพระประแดง ก็ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เขาจำได้คือตอนที่จะกลับจากกินเหล้ากับเพื่อนนะคะ
ทะเบียน สี่ ขอไข่ลจุฬาสองหก
แล้วเหมือนรถมันเกิดอุบัติเหตุเขาจำอะไรไม่ได้เลยพี่อุ๋ย
รู้สึกตัวอีกทีนึงฟื้นขึ้นมาก็เห็นว่าเอ้ามาอยู่ในโรงแรมนี้ได้ยังไง
แล้วก็เห็นกลุ่มผู้ชายสองสามคนอ้างบอกว่าเอ้ยนี่เป็นตำรวจนะ
นี่ใครขายยาเสพติดอยู่บ้างอะตอนนี้
พอเขาบอกว่าผมไม่รู้เท่านั้นแหละ โดนซ้อมเลยค่ะ
แล้วกลุ่มคนเหล่านี้ก็ถามหาบอกแล้วแอนอยู่ไหน
เขาบอกไม่รู้แอนไหนอะเท่านั้นแหละ
โดนจับเอาถุงพลาสติกคลุมหัวเอาเทปดำพันแขนพันขาอุ้มไปที่ห้องน้ำ
แล้วรุมซ้อมจนเขาต้องร้องขอชีวิตบอกขอเถอะขอผมไม่รู้เรื่องจริง
คิดถึงลูกคิดถึงน้องปล่อยผมกลับบ้านเถอะ
ผู้ชายกลุ่มนั้นก็บอกว่ามึงอยู่เฉยเดี๋ยวกูให้มึงกลับเอง
เขาบอกว่าเขาเองยอมรับนะว่าเขาเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่มันผ่านมานานมากแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาอีกแล้ว ครับ
บอกว่าเขาอยากรู้ว่าใครขายยาเพราะผมไม่มีหรอกพี่
ผมว่าโตแล้วผมว่าเลิกติดผมว่าเลิกไม่อยากเข้าคุกแล้ว
คือเราก็เคยมีประวัติถูกไหม ใช่พี่เนี่ยผมก็เอะใจว่าผมว่าไม่รู้ว่าเขา

ศักดาค่ะพนักงานโรงแรมบอกว่าหลานชายมาตามหาที่โรงแรม
ก็เลยขอให้เปิดห้องให้หน่อยแต่พนักงานบอกเปิดไม่ได้
คือมันต้องแจ้งให้ผู้จัดการเป็นคนมาเปิดให้หรือไม่อย่างนั้น
เนี่ยต้องมีการไปแจ้งตำรวจไปเอาใบแจ้งความอะไรมามันถึงจะเปิดได้
ทีนี้จังหวะนั้นเพราะเอิ้นเดินสวนผู้ชายคนหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากห้องพักที่เกิดเหตุ
ก็เลยไปเคาะห้องแต่ไม่มีเสียงตอบ
ก็เลยตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปโอ้โหสภาพที่เจอค่ะ
คือเจอนายศักดาอยู่ในสภาพถูกถุงคลุมหัวหน้าตาแตกยับ
ก็เลยรีบเอาถุงออกแล้วก็แจ้งตำรวจทันทีเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้สามประเด็นก็คือหนึ่ง
อาจจะมีคู่อริที่มาเจอกันที่ร้านเหล้าแล้วแก้แค้น
หรือสองปัญหายาเสพติด
หรือว่าสามที่บอกว่าผู้ก่อเหตุอ้างตัวเป็นตำรวจอะ

หรือมันจะลงอีรอปเดิมที่เคยเกิดขึ้นหรือเปล่า
ทีมข่าวเราได้กล้องวงจรปิดช่วงประมาณ
บ่ายสองโมงห้าสิบเก้านาทีวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะคะ
นี่ค่ะเห็นภาพชายเสื้อดำกางเกงขาสั้นสีดำสวมแมส
ขี่มอเตอร์ไซค์ของนายศักดาออกมาจากห้องที่เกิดเหตุ
แล้วก็จอดคุยกับพนักงานโรงแรมครู่หนึ่งก่อนจะขี่รถออกไป
ขับออกมาจากห้องที่เกิดเหตุในเวลาไล่เลี่ยกัน

วงจรปิดมุมที่สามอะค่ะ จะเห็นภาพรถมอเตอร์ไซคันสีน้ำตาลของนายศักดาอันนี้อันนี้อันที่สองนะที่ว่าเห็นรถคันสีขาวขับออกมา
ใหม่เลยนี่อันแรก เห็นมอเตอร์ไซค์ของคนตายถูกคนร้ายขี่ออกมาก่อน
จากนั้นตามด้วยรถเก๋งสีขาว
ที่ขับออกมา อันนี้คือ อืม นี่รถเก๋งสีขาว ใช่

และอีกมุมนึง นี่ขับออกมาจากห้องเดียวกันเลยนะและอีกมุมนึงนะคะก็จะเห็นมอเตอร์ไซคันสีน้ำตาลของนายศักดา
ถูกคนร้ายขี่มา แบบไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยค่ะ คือเวลาในกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่ตรงกับเวลาจริง นะแต่มอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บ ใช่ค่ะ
ที่ถูกขี่ออกไปคนเจ็บไม่ได้ขี่นะฮะ คนร้ายเป็นคนขี่นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าใช่ตำรวจหรือเปล่า แต่ก็ดูไม่ยากหรอกเพราะว่าเอา เนี่ยต้องตรวจสอบ
ใช่ คนของ ของเราหรือเปล่า อ่าเป็นชุดสืบสวนของเราหรือเปล่าเป็นตำรวจของเราหรือเปล่า หรือ ไม่ใช่ จริงค่ะ
คือมันชัดเจนมากหน้าเนอร์เห็นชัดหมดเลยนะ
อะทีนี้ปรากฏว่ารถเก๋งเนี่ยขับตามมอเตอร์ไซค์
ออกมาห่างกันสองนาทีแล้วทั้งสองคันนี้มุ่งหน้าออกสู่ถนนสุขสวัสดิ์
ตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีคนเจอมอเตอร์ไซค์ของนายศักดาแล้วนะคะ
เจอตอนตีสองเช้ามืดที่ผ่านมานี่แหละ
หน้าร้านข้าวแกงตรงข้ามวัดพญาประปัญจามิตร
ห่างจากโรงแรมที่เกิดเหตุสามกิโลเมตรค่ะ
แล้วรถเนี่ยมีรอยครูดตั้งแต่ไฟหน้าจนถึงไฟท้ายด้านขวา

เขาก็จำอะไรไม่ได้เลยจนฟื้นมาเจอตัวเองอยู่ในโรงแรม
รถล้มแล้วภาพตัดเลย อ่า ใช่
ทีนี้คุณไกด์ธนกรได้คุยกับหลานชายแล้วก็ลูกพี่ลูกน้อง
นายศักดาเขาบอกว่าไม่น่าใช่การชิงทรัพย์แน่
เพราะไม่มีทรัพย์อะไรหายไปเลยไม่ได้มีการขู่เรียกเงินด้วย
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับใคร
หลานชายแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของนายศักดาบอกว่า
คิดว่าไม่น่าจะใช่ตำรวจจริง

แล้วก็ส่วนคนอื่นก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน

พอจะพูดหรือพอจะเล่าอะไรได้ให้ข้อมูลอะไรได้ไหมครับ
แกก็ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เลยเพราะแกเหมือนแบบว่า

อยากให้จับตัวคนร้ายได้ไว
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันเกินไปมันอุกอาจ

ใช่อยากทราบเหตุผลว่า ทำทำไมเพื่ออะไร
อาการของคนเจ็บตอนนี้ก็ยังสาหัสนะคะมีเลือดออกในสมอง

แต่ไม่มีร่องรอยบาดแผลจากของมีคมค่ะ
ตอนนี้หมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วด้วยนะคะ
เพราะว่าโอ้โหโดนหนักจริงอะ

คนเจ็บเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดมาได้ประมาณสองเดือน
ตอนนี้ตำรวจสพพระประแดงก็เลยมุ่งประเด็นไปที่ความขัดแย้ง
ตัวคนร้ายจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกเมื่อกี้แหละคือภาพมุมใกล้เมื่อกี้

เพราะฉะนั้นตำรวจก็จะรู้ว่าใช่ตำรวจจริงไม่จริง
หรือคนรู้จักและเจ้าตัวก็คงรู้
เพราะฉะนั้นถ้ารู้จักแล้วรู้ก่อเหตุจริงไม่จริงอยากชี้แจงยังไง

คือถ้าไม่ใช่ตำรวจตำรวจก็คงตามตัวไม่ยากแล้วฮะ

ส่วนสาเหตุเพราะอะไรก็ว่ากันอีกทีนึง